สำหรับประเด็นแรกที่เราจะไปเจาะกันค่ะเป็นเรื่องปัญหาสังคมเลยนะคะ
เรื่องของเด็กหญิงพิการทางสมองวัยสิบสี่ปีถูกเพื่อนบ้านวัยหกสิบห้าปี
ข่มขืนจนตั้งคันได้เจ็ดเดือนค่ะ
ก็อ้างบอกว่าเป็นเพราะเด็กนะขโมยเงินก็เลยทำโทษ
ให้เงินไปครั้งละยี่สิบบาท
เราไปเจาะประเด็นนี้จากรายงานชิ้นนี้กันเลยค่ะ
ครอบครัวของเด็กพิการทางสมองวัยสิบสี่ปีร้องผ่านสื่อ
หลังถูกเพื่อนบ้านวัยหกสิบห้าปีข่มขืนจนตั้งคันห้าเดือน
ก่อนเข้าแจ้งความกับตำรวจสพกระสังจังหวัดบุรีรำ
ผ่านไปอีกสองเดือนจนอายุคันครบเจ็ดเดือน

เพราะผู้ต้องหาไม่เกรงกลัวไปบอกชาวบ้านคนอื่น
ข่มขืนเด็กพิการไม่มีความผิด
ด้านผู้ต้องหายอมเปิดปากยอมรับว่าข่มขืนจริง
เพราะต้องการลงโทษที่เด็กเข้าไปขโมยเงินเหรียญภายในบ้านหลายครั้ง
เห็นเป็นเด็กพิการจึงไม่ทำโทษด้วยการตีเพราะสงสาร

เพราะหลังจากที่ได้ลงโทษด้วยการล่วงละเมิดไปแล้ว
เด็กไม่เข็ดหลาบตรงกันข้ามกลับมาหาและขอเงินเพิ่ม
จาก ยี่สิบ บาทเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเป็นประจำ

ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ได้ปรึกษากับป้าของเด็กหญิงแล้ว
เพราะลูกบ้านที่อยู่ใกล้บ้านของเด็กหญิงกลับเป็นผู้กระทำเด็กเสียเอง
ด้านป้าของเด็กหญิงร้องขอความช่วยเหลือ
ค่าดูแลหลานระหว่างตั้งคันจนกระทั่งคลอด
เพราะตั้งใจว่าจะให้ลูกของหลานได้เติบโต
และคอยดูแลแม่ที่พิการทางสมองในอนาคต
โดยชาวบ้านในพื้นที่ต่างเห็นด้วย

ส่วนคนกระทำผิดนั้นก็ต้องได้รับผิดไปตามกฎหมาย
อย่างเงี้ยเราคิดอย่างนี้ เพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่กับเขาจน จนเขาแก่อะไรเงี้ยนะเราคิดอย่างนี้ เผื่อถ้าได้ลูกคนนี้สุดมสมบูรณ์หรือว่าสมองดีก็จะได้ดูแลแม่เขา ให้เขามาต่อเติมบ้านให้น้อง น้องจะได้มีบ้าน
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องอาหารการกินของน้อง

สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดบุรีรัมย์
ลงพื้นที่ตรวจสอบสภาพจิตใจของเด็กหญิง

คือรับเด็กหญิงไปอยู่ในความดูแลจนกว่าจะคลอดถ้าเด็กหญิงพร้อม
รวมถึงประสานของงบประมาณต่อเติมบ้านที่อยู่อาศัยให้เด็กหญิง
ให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุและผู้พิการ
หากเด็กหญิงต้องเลี้ยงดูเด็กที่จะคลอดออกมาในอนาคต